มองกันไปถึงการเลือกตั้งสอสอที่จะมีขึ้นปีหน้า
พูดถึงการเลือกตั้งสอสอทีนี้ก็คุยกันได้ยาวแล้ว

จะจัดตั้งจะฟอร์มรัฐบาลกันยังไง

วันนี้มีคนวิเคราะห์คาดการณ์

จะเป็นใครแบบไหนอะไรยังไง

ที่ดูแลงานด้านเศรษฐกิจของรัฐบาลชุดนี้นะครับ
ดรสมคิตจาตุศรีพิทักษ์นะฮะ

ในงานปราธกฐาพิเศษ

คือนักธุรกิจเขากังวล

ถ้าเขาลงทุนอะไรในช่วงเวลานี้

แปลว่าอะไรคุณเขียนมาสอน ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องกังวล

หน้าตาคล้ายคนเดิม

ทีนี้พรั่งพลูแล้วฮะ

ซึ่งพลเอกประวิทย์จะตอบว่าอย่างไรไปฟังกันนะครับ

ส่วนนายนิพิษอินทรสมบัติรองหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์
บอกว่าพฤติกรรมแบบนี้เคยเตือนนายสมคิตไปแล้วครั้งหนึ่ง

ใช้สถานที่ธรรมเนียบรัฐบาลจัดตั้งพักการเมือง
เพราะคนที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งแล้วอยากได้อำนาจจากการเลือกตั้ง
ไม่ค่อยทำอะไรที่ตรงไปตรงมา
นายสมคิตมีอำนาจรัฐอยู่
การจะพูดว่าเชียร์พลเอกประยุทธ์ตรงคงจะเหนียมอาย
จึงต้องพูดลักษณะนี้เพื่อส่งสัญญาณว่า
หากนักธุรกิจจะลงทุนในประเทศไทยต่อไปนายกคนต่อไปจะเป็นคนนี้
ขณะที่นายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่
ระบุว่าใครจะพูดอะไรก็พูดได้ทุกคนมีสิทธิ์แสดงความคิดเห็น
เช่นเดียวกับพวกตนที่เชื่อในพลังของประชาชน
ว่ามีพลังมากพอที่จะหยุดประเทศไม่ให้มีรัฐประหารเกิดขึ้นอีก
โดยขั้นแรกต้องหยุดยั้งการสืบทอดอำนาจของคอสชให้ได้ก่อน
ส่วนพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
จะตอบเรื่องนี้ยังไงนะคะสำหรับคำพูดของรองนายกสมคิดเนี่ยนะคะ
ท่านนายกรัฐมนตรีตอบด้วยน้ำเสียงราบเรียบ
ตอบว่าคล้ายก็อาจไม่ใช่คนเดียวกันหรือเปล่า
แค่นี้ค่ะตอบสั้นแบบนี้
หลังจากเป็นประธานในงานนายกรัฐมนตรีพบวิสาหกิจเริ่มต้นที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะ
คืองานนี้มีตัวแทนนิสิตนักศึกษาเยาวชน
จากสตาร์ทอัพไทยแลนด์ลีกประมาณ หกร้อย คน
ไปเข้าพบท่านนายกแล้วก็ยื่นข้อเสนอในการขับเคลื่อนประเทศไทย
ไปสู่ประเทศแห่งสตาร์ทอัพภายในปี สองพันห้าร้อย
ในงานเขาก็เปิดเพลงแรปค่ะ แต่แรปนี่เป็นเนื้อหาแบบสตาร์ทอัพนะ สตาร์ทอัพ ครับ
แล้วก็เนื้อหาของประเทศไทยอะไรแบบนี้ท่านนายกรัฐมนตรีได้ฟังได้ฟัง
แล้วก็บอกว่าอ๋อวันนี้เพลงแรปเนื้อหามันเข้าท่านะ นะคะ
ก็อาจจะต้องปรับปรุงทำนองนิดหน่อย
นี่ก่อนที่จะปรัฐกฐาจบนะคะท่านนายกก็พูดติดตลก
ฝากน้องเยาวชนที่มาร่วมงานในครั้งนี้ว่า
เพราะประเทศอื่นก้าวหน้าไปมากแล้ว

ไม่รู้จะเกี่ยวอะไรกับการเลือกตั้งครั้งหน้าหรือเปล่า
เพราะว่าเด็กวัยรุ่นอายุสิบแปดจะมีสิทธิ์เลือกตั้งเยอะ
แต่ตรงกับวันสอบไหมอะแกดแพท
แพทย์ใช่ไหมเขาเลื่อนแล้ว

ปัญหาเรื่องนี้นะครับที่เด็กเยาวชนที่อายุสิบแปดจะใช้สิทธิ์เลือกตั้งครั้งแรกนะครับท่านผู้ชมครับ

ล่าสุดนะครับมีมติอย่างเป็นทางการแล้ว
หลังจากมีการประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของทางกระทรวงศึกษาธิการนะครับ
ก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการแถลงว่า
ยืนยันว่ามีมติให้เลื่อนวันสอบแกดแพทย์
จากเดิมวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้า
มาเป็น สิบหกถึงสิบเก้า กุมภาพันธ์
นักข่าวก็ถามต่อบอกแล้วท่านจะมั่นใจได้อย่างไรคะ
วันเลือกตั้งมันจะเป็น๒๔กุมภาพันธ์ในปีหน้าอย่างแน่นอน
รัฐมนตรีศึกษาบอกว่าเอาไว้ถึงเวลานั้นค่อยมาคิด
ตอนนี้ผมได้รับคำสั่งมาแบบนี้

แต่ได้เลือกตั้งหรือเปล่าในวันไหนเดี๋ยวรอดูอีกที